มีวัยรุ่นไทยกลุ่มหนึ่งค่ะเขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มโอสเลด
ครับ แล้วเขาก็จะไปถ่ายคลิปตามสถานที่สาธารณะต่างๆแล้วก็ทำอะไรแผลงๆพิเรนพิเรนนะคะ
แล้วก็ไปโพสต์ในยูทูป เขาอ้างว่าเขาเรียนแบบแจ็คแอสของต่างชาติ ครับ
แจ็คแอสก็คือเหมือนเขาจะชอบแกล้งกันทำอะไรแผลงๆเหมือนกันแต่เท่าที่เคยดูแจ็คแอสนะเขาไม่ได้ไปทำในที่สาธารณะหรือว่าทำให้ใครเดือดร้อนอะ
จะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมลองดูนะคะก็มีหลายคลิปที่แจ็คแอสก็ทำอะไรตลกแผลงแล้วก็เจ็บตัวกันเนี่ย
อยู่ในสนามอยู่ในสวนอยู่ในบ้าน
ไม่ลอง ต้องเพี้ยนนิดนึงอะน่ะแล้วก็สะใจแบบ

ไม่ได้ไปอยู่ในที่สาธารณะอยู่ในบ้านตัวเองสนามตัวเอง
แต่กลุ่มวัยรุ่นของไทยเนี่ยเขาไปทำในที่แผ
เดี๋ยวลองไปดูว่าของไทยเขาทำอะไร ครับ

ตอนนี้ก็อยู่กับพาจิตด้วยเช่นเคยนะครับผม
วันนี้เราจะมาเรียนนะฮะแล้วก็รั่นแล้วแบบเจ็บตัว

เมื่อความเกรียนครับปั่นเจอกับความเจ็บปวดครับจะเป็นยังไงนะครับลอง
นี่ไงมันคือแบบรถชาวบ้านเขาอะ
นี่มันก็รถไฟใต้ดินที่สาธารณะแผลงเหมือนกัน
แต่มันไม่ถูกที่ถูกทาง
ใช่ค่ะมันเข้าข่ายก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะคะ
ก็เนี่ยเขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มโอสเลสนี่แหละ
ก็อัดคลิปอย่างนี้ค่ะคลิปแรกที่ถูกวิจารณ์หนักนะคะ
ก็คือไปเหมือนกับทำอนาจารย์กับต้นไม้เมื่อสักครู่นี้

ก็ขยมเนี่ยต้นไม้ที่เขาตัดแต่งเป็นรูปกวางอะ
เนี่ยก็ไม่สนใจใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่สน
เขาก็รู้สึกว่าเขาภูมิใจมาก

เขาตัดต้นไม้ไปอย่างนี้แล้วก็ทำท่าอย่างนี้อย่างนี้

เกาะกลางถนนแล้วคนก็เดินผ่านแล้วรถที่จอดติดไฟแดงอยู่อย่างเงี้ย

แล้วเขาก็จะพยายามซูมไปที่ปฏิกิริยาของคนที่เห็นเขา
เหมือนกับว่ามันคือการประสบความสำเร็จของเขา

เหยียบบนหลังคารถเนี่ย รถติดไฟแดงอยู่อะ
แต่ก็มีแบบยกมือไหว้ก่อนนะแต่กระโดดอย่างนี้ทำเหมือนแบบตัวเบาในหนังจีน

นั่นน่ะสิเราเป็นเจ้าของรถเราคงโกรธเหมือนกันนะเนี่ย

ก็ยังมีอีกเยอะครับที่เขาไปสไลด์ตัวตรงราวจับบันไดเลื่อนในห้างสรรพสินค้าก็มีนะฮะ
รถไฟใต้ดินก็มีนะครับไปนอนตรงที่บันไดเลื่อนเวลาเลื่อนลงมานี่ก็มีนะฮะ
หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำนะครับ
มี ปีนขึ้นไปบนหลังคาสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก็มีนะครับ
คือล้วนแต่ทำในที่สาธารณะทั้งสิ้นนะฮะ
ซึ่งในท้ายคลิปของการที่เขาทำต่างแล้วเขาโพสต์ลงเนี่ย
เหมือนกับว่าเขาพยายามมานั่งแล้วก็สอนคนอื่นว่า
เยาวชนทั้งหลายที่เปิดดูอย่าทำตามพวกเขานะ

นี่ยังไงเขาทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า
สิ่งที่เขาทำเกลียนแบบนี้ทำแผลงแบบนี้ มันไม่ดีนะ
แต่คนก็บอกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ
ไม่ทำดีกว่าไหม ไม่ทำอะไรแผลงดีกว่าไหมเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปที่คนที่โพสต์คลิปนะคะ
เขาใช้ชื่อว่าเสืออโศกสิบนิ้วประนม

เขาก็ยอมรับว่าทำคลิปแบบนี้
แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปด้วย
วิจารณ์ก็เยอะคุณผู้ชมคนวิจารณ์หนักเยอะจริงนะ
ก็ปกติทำอะไรมันก็มีคนวิจารณ์อยู่แล้วไม่ได้รู้สึกผิดอะไรด้วยเออ

ชื่อว่านายพาคินประสาทเขตการอายุสิบเจ็ดเองเป็นนักศึกษา
เป็นคนถ่ายคลิปก็บอกว่าจุดประสงค์เนี่ย
ก็คืออยู่ที่คอนเซ็ปต์ว่าอยากจะทำตัวเองให้แบบเกลียน

ก็เลยทำแบบนี้เรียนแบบ
แต่คนก็วิจารณ์ว่าก็สิ่งที่เราทำเนี่ย
มันเป็นพื้นที่สาธารณะไงเนี่ยค่ะ
ก็มีคนวิจารณ์หนักโดยเฉพาะที่ขึ้นไปทำตัวเบาวิ่งบนรถ

เขาก็ยืนยันว่าคนที่ปีนไปเป็นเพื่อนของเพื่อนเขาอีกที
แต่ลบคลิปนี้ทิ้งไปแล้ว
แต่เพื่อนของเพื่อนคนนี้ไม่ลบ
บางคนเขาลบแต่ตัวคนที่ทำมันไม่ยอมลบ

ยืนยันว่าต่อไปรายการจะไม่ทำคลิปเกลียนที่มันไปเดือดร้อนคนอื่นอีก

ใช่ไหมว่าของต่างชาติเขาทำในที่สาธารณะ

พูดถึงเรื่องของความผิดเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังผู้อำนวยการเขตวัฒนานะครับ
คุณทิพพวันเจนประวิทย์กรณีกลุ่มวัยรุ่นไปทำอนาจารย์กับต้นไม้เนี่ย

อยู่แถวสี่แยกอโศกนะครับเกาะกลางถนน
พอเขตวัฒนายอมรับว่าไม่สามารถเอาผิดเรื่องการอนาจารย์ได้นะคุณเขียนมาสอน

แต่กรณีที่เห็นเนี่ยถือว่าไม่มีความเหมาะสมอย่างแน่นอน
เดี๋ยวต่อไปจะกำชับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ว่า
ถ้าเจอใครมาทำอะไรแบบนี้ต้องรีบเข้าไปห้าม
รีบเข้าไปเตือนอย่าให้ทำอย่าปล่อยให้ทำ

พันธุ์ตำรวจโทปองพลเอี่ยมวิจารณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกถึงกรณีกลุ่มวัยรุ่นที่ทำแบบนี้
ว่าเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญตามที่สาธารณะนะครับ
โดยเฉพาะการปีนขึ้นไปบนรถขณะจอดติดไฟแดง
เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น
เจ้าของรถไปแจ้งความได้นะฮะ
วัยรุ่นที่ก่อเหตุมีโทษปรับห้าร้อยบาท
ฐานสร้างความเดือดร้อนรำคาญ

เจ้าทุกข์เจ้าของสถานที่ไปแจ้งความได้

ต้องเตือนจริงวัยรุ่นดูแล้วอย่าเรียนแบบนะคะ